ช่วงนี้ผมพาไปที่จังหวัดสระบุรีนะครับไปดูกับเหตุระทึกกันหน่อย
ไฟไหม้ไฟไหม้เนี่ยว่าระทึกแล้วนะ
ดันไปไหม้กับใกล้กับตู้ ตู้อะไรไปดูฮะ
นี่ไฟลุกเลยนะ โหมลุกไหม้อย่างรุนแรง น่ากลัวค่ะ
บริเวณเสาไฟฟ้าหน้าร้านค้าแห่งหนึ่งที่บริเวณสามแยกโคกสแบง
ตำบลอรัญญประเทศอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสาแก้ว
คือที่บอกว่ามันน่ากลัว
มันไหม้อยู่กับใกล้ตู้ตู้หยอดน้ำมัน
เฮ้ย ใช่ไงข้างล่างอะตู้สีฟ้าน่ะเห็นไหม

น้ำมันใกล้ไฟอะครับพูดแบบนี้เลยละกัน
แต่ก็ไม่ไหวจริงน้ำน้อยแพ้ไฟ
ก็ต้องไปตามเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะ
รีบแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ให้รีบมาช่วยเหลือกันโดยด่วนนะครับ
ทั้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เขาก็ระดมกำลังกันมาเลยช่วยกันดับไฟ

เจ้าหน้าที่เขาก็ปฏิบัติงานอย่างรวดเร็วนะครับ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเขาก็เผยว่า
สาเหตุของเพลิงไหม้เนี่ยนะฮะ
ไม่ใช่นี่นะตอนแรกเขาคิดว่าหม้อแปลงระเบิด
ไม่เกี่ยวเพราะว่าหม้อแปลงตรงนั้นมันไม่มี

เสาไฟสายสื่อสาร

แล้วมันอยู่ติดติดกันมันพันกันเห็นไหม
มันอาจจะเกิดการขัดข้องและลัดวงจรขึ้น
มันเลยเป็นสาเหตุของเพลิงไหม้
ที่เป็นโอ้โหเหตุระทึกในวันนั้นนะครับ
ก็ยังเคราะห์ดีนะที่ร้านค้าแถวนั้นเขามีหลังคาสังกษีไอ้
ไฟเนี่ยมันเลยไม่ได้ลุกโหมไหม้ลงมาโดนตู้สีฟ้า

โอ้โหไม่งั้นนะถ้าลุกลามไปจนถึงตู้น้ำมันหยอดเหรียญ
แล้วก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเลยนะ
เรื่องใหญ่เหมือนกันแหละนะคะคุณผู้ชม